แล้วผ้าผ้าออกมาหมดยังอะ หมดแล้ว ผ้าออกมาหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว ผมต้องต้องไอ
ถ้าฐานถึงแล้ว
ไม่มีไม่มี
พัดมีใครเป็นไรเปล่ามีใครเป็นไรเปล่า มันเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปได้เข้าไปได้

ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ยังมีท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ตำรวจสพพนมสารคามครับทีมกู้ภัยแล้วก็รถดับเพลิงยี่สิบคัน
ไปที่วัดดอนทองครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ตะบนท่าถ่าน
ไปถึงเพราะว่าโอ้โหไฟไหม้สารากาเปลี่ยนเป็นไม้ทั้งหลังหลังใหญ่ด้วย
นี่ครับดูดูความแรงของไฟฮะ ห้าสิบ เก่าแก่ด้วยนะคะ
กว่าปีคุณวราพรอายุนะครับวอดทั้งหลังฮะ
เจ้าหน้าที่รีบดับไฟครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะลามไปกุฏิที่อยู่ข้าง
ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงดับไฟได้ครับ
ในสารามีศพอยู่หนึ่งศพครับตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ในโรงเย็น
ร่างถูกไฟไหม้นะครับแต่ก็ยังแหมผมจะใช้คำพูดว่ายังไงเดีย
ก็ยังเหลือพอที่จะนำไปประกอบกิจทางศาสนาต่อได้นะ ค่ะ
นะฮะน่าเวทนาครับ ทางวัดก็ย้ายศพไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลอีกศาลาหนึ่ง
นายศิวพงศ์อายุสิบเจ็ดปีครับเล่าบอกว่าเขาเป็นหลานของผู้เสียชีวิตนะ
หลังจากสวดอภิษฐรรมเสร็จเขาก็เอาที่นอนมาเตรียมนอนเฝ้าศพยาย
สักพักเห็นแสงไฟแลบออกมาจากห้องเก็บของแล้วไฟลุกพลึบ
แค่สิบนาทีไฟมันลามมาถึงโรงเย็นของยายแล้ว
เช่นเดียวกับพระลูกวัดที่เล่าบอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนประทัด

พอเปิดประตูกุฏิออกไปดูเห็นไฟนะครับ

ก็รีบตีละครั้งครับเตือนพระอื่นให้รีบออกมาครับ
บ้านนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีห้องข้างหลัง นั่นแหละไฟกำลังลุกออกมาจากห้อง ไฟลุกออกจากห้องเราเห็นเลยใช่
ใช่แต่ตอนแรกทำท่าจะดับแล้ว แล้วเราเห็นคนเดียว
แล้วอีกคนนึงเห็นด้วย เห็นทั้งคู่เลยใช่ไหมเห็นไฟลุกแล้วเราทำยังไง อ๋อเราตักน้ำราด เห็นเห็นเห็นกันหมด ตักน้ำราด

แล้วเสร็จแล้วตักน้ำราดอะหลังจากนั้นน่ะเห็นพระขึ้นมาไหม เห็นครับ มีพระขึ้นมากี่องค์ พระกับผมนี่แหละช่วยกันเอาดับถังดับเพลิงไปไป พระ
ล่าสุดสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
เขาลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ

ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลามากพอสมควรครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้พระครูใบดีกาประทิวยะสะปาโร
ท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ดูสิครับโอ้โหหมดเลย เพราะว่าของในสาราเป็นของเก่าแก่
สายไฟคงจะช็อตทำให้เกิดไฟไหม้ครับเคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไร
นางนิชาพาเข็มทองครับลูกสาวของนางกฎชพรเข็มทอง
คือศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยที่ ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ในโรงเย็นเนี่ย
ถูกไฟไหม้บางส่วนยังเหลือสภาพนะฮะไว้สามารถไปบำเพ็ญกุศลต่อได้
ทางวัดนำโรงเย็นโรงที่สองของวัดมาบรรจุศพใหม่นะครับ
และจะประกอบพิธีทางศาสนาและชาปนกิจในวันเสาร์ตามกำหนดการเดิมครับ